มีคนในครอบครัว แต่คือเรามีชาวบ้านจำนวนมากนะ แล้วก็แม่เชื่อว่า มีคนไทยมากมายที่ให้กำลังใจพวกเราค่ะ
ถ้าเกิดเอาตามสถานการณ์ปกติเนี่ยเราก็ต้องไปผูกข้อไม้ข้อมือให้กับบ้านนู้นด้วย

ออนไลน์หรือผูกผ่านสื่อมีอะไรอยากจะฝากถึงเขาไหมครับ
ก็วันนี้วันนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองครับ

คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ในแง่ของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็ต้องไปว่ากันไปนะคะ
ระหว่างทนายตั้มกับลุงพลซึ่งเป็นฝ่ายหนึ่งแล้วก็ฝ่ายโจทย์ก็คือตำรวจที่เป็นคนฟ้องในอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะ
กระบวนการยุติธรรมเดินไปแต่คุณผู้ชมถอยมาตั้งหลักก่อน
แง่ของการนำเสนอข่าวเนี่ยนะคะย้อนกลับไปวันที่ศาลให้ประกันตัวลุงพล
วันนั้นเรามีการทำโพลกันย่อมถามคนดูใช่ไหมพี่เบิร์ต

ว่าจะสารท่านจะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่ปล่อย

คนดูส่วนใหญ่เชื่อว่าไม่ให้ประกันตัว
และที่ฉันเชื่อว่าหลายคนก็เชื่อแบบนี้แต่สุดท้ายแล้ว

คำถามนี้แหละค่ะมันเกิดขึ้นตัวใหญ่เลยนะคะ

ทีนี้มันมีนักกฎหมายทนายความต่างด่าหน้าออกมาพูดเหมือนกันเลย
บอกว่าก็เพราะฝั่งลุงพลนายชัยพลวิพาเนี่ยลุงเขยของน้องชมพู่เนี่ย
เขามีทนายความในการช่วยซักค้านไง

ก็คือให้ปากคำกับศาลเนี่ยแบบบ้านนะคะ

ลองมาดูในแง่มุมของข้อกฎหมายหน่อยท่านนี้ค่ะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะเป็นประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะ
บอกว่าคดีนี้คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ตำรวจออกหมายจับนายชัยพลวิพาไปแล้ว
ถือว่าคดีนี้ถ้าเกิดว่ามองในมุมของข้อกฎหมายนะ
เป็นคดีที่อุกชะกันสังคมให้ความสนใจ
ปกติแล้วไอ้ลักษณะคดีแบบนี้เนี่ยสารไม่ให้ประกันตัวนะ
สารไม่ให้ประกันตัวแต่เหตุฉะไหนลุงพลได้ประกันตัว
ทนายรณรงค์บอกว่าก็เป็นเพราะลุงพลเนี่ย
มีทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นทนายที่ปรึกษาไง
ทนายรณรงค์บอกต่อบอกว่าถ้าเกิดว่ามองคดีนี้
ถ้าลุงพลไม่มีทนายตั้มคอยช่วยสู้
คอยสักค้านในศาลณวันนั้น
ยังไงศาลก็ไม่ยอมให้ประกันตัวอย่างแน่นอนนะคะ
และการที่แม่น้องชมพู่ไม่สามารถหาทนายความเก่งมาสู้คดี
ก็ทำให้แม่น้องชมพู่เสียเปรียบ
สังเกตได้จากอะไรสังเกตได้จากวันที่
แม่น้องชมพู่ไปยื่นคัดค้านการประกันตัว
แล้วก็พาพยานสามปากไปเบิกความในศาลด้วยวันนั้น
เพื่อชี้ให้เห็นพฤติกรรมของลุงพลว่า
นี่ไงลุงพลมีพฤติกรรมหลบหนีนะ
ลุงพลมีพฤติกรรมไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะ
จนกระทั่งพยานสามปากตกไป
ของสารท่านเนี่ยท่านก็ต้องใช้เรื่องของ

คือจะไปพิจารณาตามความรู้สึกของตัวเองไม่ได้
คือการซักค้านพยานเนี่ย
เข้าข้อกฎหมายหมดเลยที่จะปล่อยตัวชั่วคราวลุงพล
เพราะฉะนั้นแล้วนี่เป็นเหตุผลที่ศาลท่านให้ประกันตัวลุงพลณวันนั้นนะคะ
ทีนี้ทนายรณรงค์บอกต่อบอกว่าเพราะฉะนั้นแล้ว
แม่น้องชมพู่ควรมีทนายความหากต้องการสู้คดีเอาผิดกับลุงพล
ซึ่งหากติดต่อมาที่ตัวเองก็คือทนายรณรงค์ก็ไม่ติดขัดอะไร
เพราะทำคดีเกี่ยวกับเด็กมาเยอะไอ้ลักษณะแบบนี้นะคะ
ก็อยากให้เข้ามาคุยกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงทนายรณรงค์หน่อยค่ะ
เดิมเนี่ยคดีในลักษณะแบบนี้แล้วเป็นคดีที่สังคมสนใจนะ
ถ้าเป็นคดีทั่วไปส่วนมากศาลมักจะไม่ให้ประกันตัว

คดีนี้เนี่ยตำรวจทำการบ้านหนักกว่าคดีอื่นเยอะนะ
ถึงขั้นให้แม่ผู้เสียหาย
พาพยานมาเบิกความในศาลอีกสามปาก
เพื่อคัดค้านการประกันตัวของนายชัยพลวิพา
แต่สุดท้ายเนี่ยพยานที่มาเบิกความเนี่ย
เบิกความไม่ตรงกับข้อกฎหมายที่ศาลจะ
ไม่อนุญาตให้ประกันตัวเท่านั้นเอง
ส่วนหนึ่งคือเพราะทนายความเขาซักค้านด้วย

คนมีฐานะเขาสามารถหาทนายความมาทำได้

อยากติดต่อทนายรณรงค์เข้ามาจะไปช่วยเหลือไหม ก็ลองให้

อืมอะลองดูนะคะแม่น้องชมพู่

นายตั้มบอกว่าไม่ได้เงินสักบาทจากลุงพลนะ

ทนายเดชากิติวิทยานันต์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์

กรณีที่แม่น้องชมพู่เนี่ยตอนที่ไปคัดค้านการประกันตัวลุงพล

ระเวนให้ข่าวจนไม่มีพื้นที่ให้กับฝ่าย

สิ่งที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือลุงพล

แต่เมื่อถูกปล่อยตัวชั่วคราวกลับกลายเป็นเหมือนวีรบุรุษฮีโร่
ที่มีแฟนคลับคอยเชียร์คอยให้กำลังใจ
แล้วก็ดีใจที่ลุงพลได้รับการประกันตัว

ขณะนี้ผู้ต้องหากลับถูกให้ความสำคัญ
ส่วนตัวเองสำหรับทนายเดชามองว่า
ถ้าหากแม่น้องชมพู่มีทนายความก็จะมีกำลังใจมากขึ้น

ถ้าเกิดว่าแม่ อยากให้ตัวเองไปว่าความ
ก็พร้อมที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหมือนกันนะคะแล้วก็บอกแม่ด้วยนะคะว่าไม่ต้องกังวลเรื่องกระแสต่างๆเพราะไอ้กระแสต่างๆเนี่ยมันไม่มีผลต่อคดีนะคะให้เดินหน้าสู้ต่อเพราะเชื่อว่าตำรวจเนี่ยมีพยานหลักฐานแน่นหนาพอสมควรไม่งั้นแล้วไปขอศาลศาลเองก็จะไม่อนุมัติออกหมาย
โดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของเส้นขนนะคะ
เป็นเรื่องที่ชัดเจนแล้วก็น่าเชื่อถือ
เพราะฉะนั้นแล้วทนายความท่านนี้ก็บอกว่ายินดีเหมือนกันที่จะให้ความช่วยเหลือ
เท่ากับสองท่านแล้วยื่นมือพร้อมจะช่วยคุณแม่น้องชมพู่